ตุ๊ตาตุ๊กตาลูกเทพ

สูติบัติตุ๊กตาลูกเทพ
สูติบัติใบเกิดนะนะ

ฟังอย่างนี้ก่อน เราเห็นใช่ไหมอีตุ๊กตา

งหน้าหรืออะไรอุ้มมาฉันตบอย่าผัวมันร้องคุณแม่น่ะทำไมอะ

ตุ๊กตาปลาผีหน้ากันอย่างนี้

เอาอุ้ยตายอย่างนี้เลย อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็เลยไม่รู้

เป็นตุ๊กตาลูกเทพซึ่งเขาเนี่ยเหมือนกับแบบว่า

ไม่ใช่เขาไปลงเวทลงมนต์อะไรเนี่ย
ทำให้ ให้ โชคให้ ลาภหัว ร้อนนี่คืออะไรให้เจอ

ประมาณนั้นเอออย่างนี้ถ้าพูดอย่างนี้คงเข้าใจนะ

อันนี้ไม่ไงอันนี้ก็เป็นตุ๊กตาน่ารัก

สมาคมต่อต้านสิ่งงมงาย
ได้มีการโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความที่เผยว่า
ในปัจจุบันวงการตุ๊กตาลูกเทพเนี่ย
ก้าวไกลไปถึงขั้นที่มีการออกใบสูติบัติ
หรือใบแจ้งเกิดให้กับตุ๊กตาลูกเทพกันแล้ว
โดยใบสุติบัติดังกล่าวก็จะมีการระบุชื่อนามสกุลรูปถ่ายนะคะ
หมายเลขบัตรประจำตัวตุ๊กตาลูกเทพวันเดือนปีเกิดที่ปลุกเสกนะคะ
รวมไปจนถึงชื่อของผู้ครอบครองตุ๊กตาลูกเทพแล้วก็ผู้ปลุกเสกด้วย
ผู้ปลุกเสกคือเท่ากับพ่อแม่ป่ะ ไม่ใช่ ไม่น่าใช่นะคะพี่ค่ะ แล้วมันจะคลอดมาจากไหนอะ
ก็อย่างนี้ไง ก็อย่างเงี้ยแบบ ก็ทำพิธีไป ทำพิธีมาอะไรอ่านี่ไงนี่ไง อะไรแบบ
ก็อย่างนี้นะฮะถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณอยากได้สักตัวเหรอ เดี๋ยวไปถามอีช่างแต่งหน้า
พี่เอาบาร์บี้มาทำเป็นลูกเทพสิ เออเออได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าตุ๊กตาบาร์บี้ฉันแบบชอบที่อโคจรก็ ไม่ได้ พาไปเที่ยว